ไปดูเรื่องราวของการจับกลุ่มเป็นผู้ต้องหา
ซึ่งถือว่าเป็นบุคคลอันตรายในพื้นที่ของจังหวัดสงขรา
เขามีฉายาว่าศักยานะครับ
ก็มีคดีทั้งเรื่องของป้นทั้งเรื่องของยาเสพติด
แล้วก็ยิงภรรยาของตนเองจนบาดเจ็บด้วยครับ
นี่คือภาพเหตุการณ์ที่ตำรวจเข้าไปจับกลุ่มนะฮะ
ก็เป็นตำรวจกองปราบร่วมกับตำรวจโรงพักควรมีดนะฮะ
บุกเข้าไปจับกลุ่มนายสกายริยาดือมะนิหรือว่าศักยาอายุยี่สิบห้าปีนะ
โดยจับได้ขาบ้านเช่าในพื้นที่หมู่สามบ้านท่ายางตะบลนาทัพ

พร้อมกับยึดซึ่งเป็นของกลางก็เป็นปืนจุดสามแปดหนึ่งกระบอกกระสุน
ที่เขาฝังไว้ใต้ถุนบ้านด้วยนะครับ
สำหรับประวัติของนายสักการิยาหรือว่าศักยานั้นเป็นบุคคลอันตราย
ในบัญชีบรายชื่อของบุคคลต้องเฝ้าระวังของตำรวจกองปราบ
เนื่องจากว่ากระทำตนเป็นผู้มีอิทธิพล
พกอาวุธปืนติดตัวตลอดเวลามีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเสพติด
ถ้าไม่พอใจใครก็จะใช้ปืนข่มขู่เลยนะครับแล้วเคยต้องคดีมาแล้ว
ส่วนอีกคดีก็อยู่ระหว่างการร้องทุกข์กล่าวโทษของผู้นำศาสนาในพื้นที่อำเภอจนะนะครับ
ซึ่งถูกนายสักกริยายิงข่มขู่
พนักงานสอบสวนอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานออกหมายจับ
และล่าสุดก็ไปก่อเหตุยิงเมียตัวเองนะเจ็ดนัดเลยคุณผู้ชม
แต่ว่าโชคดีที่บาดเจ็บบริเวณไหล่ขวาคือที่ยิงเพราะว่าเขาโกรธ
โกรธที่ไปมีความสัมพันธ์กับน้าชายของตนเอง
โดยภรรยาหรือเมียเขาเนี่ยนะกำลังตั้งท้องสองเดือน
จึงถูกออกไหมจับพยายามฆ่าด้วยนะฮะ

ศักยาหรือสักกริยาบอกว่าเขาเนี่ยไม่ได้ตั้งใจยิงเมียให้ตายนะ
เพียงแค่ยิงขู่แต่มันพลาดไปโดน
เนื่องจากว่ามีคนบอกว่าเมียเขาเนี่ยไปมีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกับน้า

ขึ้นอ้าวน้าอ้าวเมียยังไง
ก็เลยเค้นถามสุดท้ายเขาบอกว่าเมียเขายอมรับว่าว่าจริงด้วยนะ

แล้วก็หลังจากถูกยิงตัวเองก็เป็นคนห้ามเลือดให้แล้วก็ทำแผลให้
แม้จะโกรธแต่ก็ไม่ได้ตั้งใจจะฆ่า
เพราะว่าตัวเขาเองเป็นคนจริงพอเขาบอกว่าเรื่องแบบนี้นะไม่มีใครรับได้หรอก
รู้ว่าเมียไปมีความสัมพันธ์กับน้าก็โมโหนะครับ
หลังจากถูกจับกลุ่มได้พนักงานสอบสวนก็แจ้งข้อหาตามหมายจับทั้งหมดทั้งมวลที่มี
ที่ศาลจังหวัดนาทวีในคดีพยายามฆ่าผู้อื่นและคดีมีอาวุธปืน
แล้วก็ส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ